ให้คุณผู้ชมไปดูภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงเมื่อวานนี้นะคะ
ที่มีนบุรีเป็นรถจักรยานยนต์ที่นักเรียนอาชีวะเขานั่งกันมา
ผู้ชายกับผู้หญิงแล้วปรากฏว่าไปพุ่งชนรถกระบะ
ที่จอดอยู่ด้านซ้ายแล้วโอ้โหมันสยดสยองมาก

เป็นภาพจากกล้องหน้ารถรถที่ขับตามมานะคะ
ที่บอกว่าสยองก็คือคนขับคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นผู้ชาย
ถูกเหล็กท้ายรถกระบะแทงเข้าที่คอ
เสียชีวิตติดอยู่ท้ายรถ

ที่เป็นผู้หญิงกระเด็นตกจากรถ

ทับไปอีกเนี่ยค่ะ

ถนนฮันไทยราชขาเข้าหน้าโรงงานกระดาษ

ตำรวจสนมีนบุรีได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่ามีรถจักรยานยนต์ชนกับรถที่จอดอยู่ข้างทางเสียชีวิตสองราย
ที่เกิดเหตุก็คือช่องซ้ายสุดนะคะ

ทะเบียนถอถุงหอหีบสามเก้าแปดกรุงเทพ

นายจิรศักดิ์ปาสินอายุแค่สิบแปดนะคะ
ถูกเหล็กที่อยู่ท้ายรถ

ใกล้ใกล้กันก็คือรถจักรยานยนต์
ฮอนด้าสีขาวพังยับเลย

มีแผลที่หน้าที่ตัวเต็มไปหมด
จากที่เกิดเหตุไปสักห้าสิบเมตรค่ะ

ทะเบียน ห้าศูนย์ เจ็ดหกหกหก กรุงเทพจอดอยู่นะคะ
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุ
จักรยานยนต์ขี่มาค่อนข้างเร็ว

แต่ไปชนกับรถกระบะที่จอดชิดทางด้านซ้าย
ทำให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
พุ่งมาชนแล้วก็เสียชีวิตติดอยู่คาท้ายรถกระบะ
ผู้หญิงที่ซ้อนก็ร่วงลงไป

ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายตำรวจสนมีนบุรี
ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ส่งไปสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ

เพื่อนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ